โอ้โห นี่ยังไม่ผ่านเดือนมีนาคม
แต่ก็เตรียมตัวเที่ยวสงกรานกันแล้วนะครับ
แล้วก็สงกรานปีนี้มีการคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เฉพาะในกลุ่มของอาเซียนจีนไต้หวันอินเดีย

แล้วก็มีเงินสะพัดกว่า สองหมื่น ล้านบาท

อย่างเชียงใหม่ที่ยังมีมลพิษอยู่

และสิ่งที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวต้องการมาเที่ยวสงกรานบ้านเรา
ก็คือเรียนรู้เรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณี
ดังนั้นสงกรานปีนี้เรารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ

นายยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ททมีการประเมินสถานการณ์การท่องเที่ยวชาวไทย
และชาวต่างชาติในช่วงเทศกาลสงกราน
ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายน
ว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นร้อยละสิบเทียบกับปีที่แล้วนะครับ
มูลค่ารวมอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท
เนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นร้อยละแปด
ก่อให้เกิดรายได้ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท
คือเพิ่มขึ้นร้อยละสิบสี่นะครับ
นี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวจากอาเซียนครับ

เพราะมีการจัดกิจกรรมสงกรานในพื้นที่จังหวัดชายแดนอย่างคึกคัก
ประกอบกับเรื่องของการผ่อนปลนมาตรการตรวจลงตรา
การเดินทางผ่านข้ามแดนทางบก
แล้วก็เรื่องของการยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่า
ซึ่งขยายเวลาถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับ
ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวไทยคาดว่าจะมีการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละสาม
สร้างรายได้หมุนเวียนกว่า หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท
และสาเหตุที่การขยายตัวอาจจะไม่มากนักนะครับ

ช่วงที่ผ่านมาเชียงใหม่นี่ติดแบบอันดับหนึ่ง
แล้วต่อเนื่องหลายวันด้วยค่ะระดับโลกเลยนะ

อีกทั้งเรื่องของความเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนไทย

เริ่มไม่ค่อยอยากจะเดินทางระยะไกล
เพราะกลัวปัญหาเรื่องของการจราจรติดขัดตามถนนสายต่าง
เอเชียมิตรภาพพะหนโยธินอะไรแบบนี้
แต่คนที่ยังกลับภูมิลำเนานี่ยังคงมีความจำเป็นอยู่นะครับ